วันนี้นะครับการแถลงรายงานเกี่ยวกับการทรมานและการปฏิบัติอย่างโหดร้าย
ต้องยกเลิกนะครับเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่สันติบาลนั้น
ซึ่งเป็นชาวต่างชาติไม่มีใบอนุญาตทำงาน
ดังนั้นถ้าหากขึ้นพูดจะต้องถูกดำเนินตามกฎหมาย

พวกมันก็จะต้องถูกดำเนินตามกฎหมาย
Labor law. นี่คือคำแถลงยุติการจัดงานเผยแพร่รายงานเกี่ยวกับการทรมานในประเทศไทยของ Amnesty International ในหัวข้อบังคับให้มันพูดให้ได้ภายในพรุ่งนี้ การทรมานและการปฏิบัติที่โหดร้ายในประเทศไทย หลังเจ้าหน้าที่จากสันติบาลและกระทรวงแรงงาน ได้พูดคุยกับผู้จัดงานว่าวิทยากร
สตี้ซึ่งเป็นชาวต่างชาติไม่มีใบอนุญาตทำงานในประเทศไทย
อาจถูกจับกลุ่มดำเนินคดีได้หากขึ้นพูดบนเวที
และผู้เชี่ยวชาญประเด็นป้องกันการทรมาน
ได้ให้สัมภาษณ์หลังจากนั้นโดยระบุว่า
ส่วนตัวไม่ต้องการให้พุ่งเป้าความสนใจไปที่การยกเลิกการจัดงาน
เท่ากับเนื้อหาของตัวรายงานและหนทางในการยุติการทรมานที่เกิดขึ้นในประเทศไทย I would like to talk about torture in Thailand.
เป็นการอ้างถึงข้อมูลการทรมานและการปฏิบัติอย่างโหดร้าย
กรณีที่เกิดขึ้น โดยระบุว่าหลังจากการรัฐประหารเมื่อปี
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หน่วยงานของกองทัพปล่อยให้วัฒนธรรม
การทรมาน และการปฏิบัติที่โหดร้ายอย่างอื่นแผ่ขยายไปทั่วประเทศ
โดยใช้การทรมานกับผู้ต้องสงสัยก่อความไม่สงบ
ฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองและบุคคลที่มีความเสี่ยงเปราะบางอย่างมากสุดกลุ่มต่างๆของสังคม
ซึ่งรายงานนี้ได้เสนอแนะแนวทางที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นเขตปลอดการทรมานไว้ด้วยเช่นกัน
ต่อกรณีที่ผู้แทนไทยรับข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการป้องกันและปราบรามการทรมานโดยเจ้าหน้าที่รัฐ
ซึ่งเป็นกลไกตรวจสอบสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติ
ซึ่งรวมถึงข้อเสนอแนะให้การทรมานและบังคับบุคคลให้สูญหายเป็นความผิดทางอาญา
ศัตยาบันต่อพิธีสารเลือกรับอนุสัญญาต่อต้านการทรมาน
จัดตั้งหน่วยงานอิสระตรวจสอบการปฏิบัติต่อผู้ต้องขัง
และสอบสวนการทรมานโดยเจ้าหน้าที่รัฐทุกกรณี
ต่อการบังคับใช้กฎหมายในสถานการณ์ฉุกเฉิน
ซึ่งจะเพิ่มความเสี่ยงให้เกิดการทรมานโดยเจ้าหน้าที่รัฐ
การเอาผิดต่อผู้ใช้เสรีภาพในการแสดงออกและชุมนุมโดยสงบ
และการคุกคามทางกฎหมายต่อนักปกป้องสิทธิมนุษยชน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน